ก่อนหน้านี้นะคะมีโพสต์หนึ่งในเฟซบุ๊ก
เป็นครอบครัวออกมาโพสต์ตามหาผู้หญิงคนหนึ่ง
เป็นเจ้าหน้าที่อบตวังตะหนุที่จันทบุรี
โดยบอกว่าผู้หญิงคนนี้หายตัวไปพร้อมกับรถยนต์ที่ใช้

ใครเจอใครเห็นใครพบเบาะแสช่วยบอกช่วยแจ้งหน่อยตอนนี้ครอบครัวเป็นห่วงมากเนี่ยค่ะโพสต์ภาพแบบนี้เลยข้อความเบอร์โทรแล้วก็มีรูปหน้าแล้วก็รถด้วย
ใครเจอแล้วช่วยดูหน่อยทราบพิกัดสุดท้ายคือเขื่อนทุ่งเบนจาในอำเภอท่าใหม่
ก็ลงรูปไว้ชัดเจนนะคะก็หากันไป
ล่าสุดเจอแล้วค่ะแต่ เจออยู่ในป่า

เป็นข้อความขอความช่วยเหลือให้ตามหานางสาวจารินีแจ่มจ้า
หรือว่าคุณแอนอายุสามสิบหกปี
เป็นเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลวังตะโนด
ในอำเภอนายายอามจังหวัดจันทบุรีค่ะ
นางสาวจารินีเนี่ยหายตัวไปพร้อมกับรถยนต์ซูซูกิสวิปสีเขียว
หลังคาสีดำทะเบียนกไก่ททหารสี่สามหนึ่งแปดจันทบุรีนะคะ
หายไปตั้งแต่เย็นวันที่ยี่สิบห้ามีนาคมที่ผ่านมาแล้ว
ล่วงเลยมาสามสิบมีนาคมห้าวันแล้วอะค่ะ
ญาติทราบพิกัดสุดท้ายก็คือที่เขื่อนทุ่งเบนจาในอำเภอท่าใหม่
แล้วหลังจากนั้นติดต่อไม่ได้อีกเลย
หลังจากโพสต์เฟซบุ๊กแล้วก็ไปแจ้งความไว้ที่สถานีตำรวจภูทรทุ่งเบนจาด้วย

จนกระทั่งยี่สิบเจ็ดมีนาคมค่ะ
มีคนเจอโทรศัพท์มือถือของนางสาวจารินีถูกทิ้งเอาไว้ในร่องกลางถนนในพื้นที่อำเภอแกลงจังหวัดระยอง
จันทบุรีไปเจอมือถือที่ระยองแต่เปิดเครื่องไม่ได้นะคะ
แล้วเมื่อวานนี้ค่ะ พนักงานสอบสวนตำรวจสภ.ท่าใหม่ ได้รับแจ้งจากชาวบ้าน ว่าไปเจอรถเก๋งจอดอยู่ในป่ากระถินนรงค์ที่หมู่สองตำบลขโมงในอำเภอท่าใหม่
ข้างในมีศพคนตายด้วย
ก็รีบไปตรวจสอบพร้อมกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยเลยนะคะ
ไปดูก็เนี่ยเห็นรถซูซูกิสวิฟสีเขียวทะเบียนกทสี่สามหนึ่งแปดจันทบุรีก็ตรงกับรถของผู้ตาย
และตรวจสอบศพที่อยู่ในรถก็คือนางสาวจารินีจริงด้วยนะคะ
จากการตรวจสอบเพราะว่าประตูรถทั้งสี่ด้านไม่ได้ล็อกค่ะ
สภาพศพเริ่มขึ้นอืดแล้ว
โดยนางสาวจารินีเนี่ยนั่งอยู่บนเบาะรถด้านคนขับ
ใส่เสื้อยืดสีแดงกางเกงยีนขายาวมีเสื้อคลุมปิดเอาไว้ที่ศีรษะด้วย
จากการตรวจพิสูจน์ของแพทย์ตอนนี้ยังไม่พบร่องรอยของการถูกทำร้ายนะคะ
เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานก็เก็บหลักฐานภายในรถ
แล้วก็บริเวณที่พบศพเพื่อไปตรวจสอบและส่งศพไปชนะสูตร
ยังสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลระยองค่ะ
วันนี้พนักงานสอบสวนสพท่าใหม่ได้เชิญนางประยูนแจ่มจ้าวัยหกสิบสามปี
แม่ของผู้ตายพี่ชายผู้ตายแล้วก็นายอัฐกิจแฟนนุ่มของผู้ตายมาสอบปากคำด้วย
รวมถึงได้นำคลิปกล้องหน้ารถของนางสาวจารินีมาให้ช่วยตรวจสอบ
แล้วก็พาไปดูรถเก๋งของผู้ตายด้วยค่ะ อืมกล้องหน้ารถน่าจะช่วยได้เยอะ เนี่ยครับท่านผู้ชมครับเป็นคลิปจากกล้องหน้ารถของผู้ตายนะครับ อืม
พบว่ารถได้ขับจากบริเวณเขื่อนทุ่งเบนจามุ่งหน้าไปยังป่ากฐินนรงค์
จุดที่พบรถแล้วก็ศพของนางสาวจารินีโดยเคลื่อนตัวไปอย่างช้านะครับ
ไม่มีเสียงสนทนาแทรกเข้ามาเลยนะฮะ เนี่ยฮะ

คือเงียบสนิทคือจริงกล้องหน้ารถเนี่ยมันมีแบบทั้งที่บันทึกเสียงแล้วก็ไม่บันทึกเสียงด้วย
ก็ไม่แน่ใจว่าจะปิดไว้หรือเปล่าหรือว่าไปคนเดียว
หรือจะไปกับใครอะไรยังไงมันไม่เห็นเราเห็นแต่หน้ารถ
สภาพของรถพบว่าน้ำมันในถังและแบตเตอรี่หมดทั้งสองอย่าง
คาดว่าคงเพราะสตาร์ทเครื่องยนต์ทิ้งไว้จนน้ำมันหมดนะครับ
ขณะเดียวกันพัดลมแอร์ยังทำงานต่อกระทั่งไฟแบตเตอรี่ของรถก็หมดตามไป
ไม่ขอยืนยันว่าเป็นการฆ่าตัวตายหรือว่าถูกทำร้ายให้ตาย
แต่ก่อนหน้านี้แฟนสาวเคยเอ่ยถึงปัญหาให้ฟังสองเรื่อง
คือเรื่องปวดหัวจากโรคประจำตัวกับเรื่องปัญหาจากที่ทำงาน
ส่วนตัวตั้งข้อสังเกตว่าปกติรถของแฟนสาวไม่เคยพับเบาะหลังลักษณะ
แบบที่เจอในที่เกิดเหตุนะฮะแล้วก็ยังสงสัยเรื่องโทรศัพท์มือถือ
ที่ถูกพบตกอยู่ข้ามจังหวัดซึ่งจากการตรวจสอบทรัพย์สินพบว่า
มีกระเป๋าเงินอีกหนึ่งใบที่ใช้เก็บเอกสารแล้วก็เงินสดของผู้ตาย

มันคิดแบบว่าหลายประเด็นอาจจะทำเองหรือว่าอาจจะโดนใครทำร้ายอะไรอย่างนี้

แต่เรื่องการป่วยการอะไรนี้เขาก็ มันบ่น ทั้งสองอย่างที่เขาบ่นให้ผมฟังที่บ่นมากๆเขาเป็นคนมันแบบว่า เครียดมีความเครียดแทบทุกวันนะครับแทบทุกวันทุกเวลา บ่นบ่อย
ด้านการสืบสวนนะคะพันธุ์ตำรวจเอกยอดชายจำปาทองผู้กำกับฝ่ายสืบสวนบอกว่า
จากร่องรอยแล้วก็หลักฐานในที่เกิดเหตุตลอดจนข้อมูลที่ได้จากการสอบปากคำพยานแวดล้อม
และข้อมูลในโซเชียลมีเดียนะคะตำรวจตั้งไว้สองประเด็นค่ะ
คือฆ่าตัวตายหรือสองคือถูกทำให้ตาย
ก็มีการพยายามแกะรอยข้อมูลจากโทรศัพท์มือถือแล้วก็ไทม์ไลน์การติดต่อสื่อสารตลอดจนโซเชียลมีเดียนะคะ
ล่าสุดที่ผู้ตายมีการโพสต์เอาไว้เนี่ยนะคะคือมีการโพสต์รูปเม็ดยาบนฝ่ามือ
แล้วก็เขียนแคปชั่นข้อความบอกว่าทนอีกนิดนะร่างกายรอเสร็จงานบุญบ้านก่อนจะให้พักยาว
นี่โพสต์ไว้วันที่ยี่สิบสองมีนาคมนะคะและในวันที่ยี่สิบห้ามีนาคมสี่โมงสี่สิบเก้านาที
นางสาวจารินีโพสต์รูปตัวเองใส่เสื้อตัวเดียวกันกับวันที่พบศพคือเสื้อยืดสีแดงนะคะ
นั่งกอดตุ๊กตาสีดำที่อยู่ในรถเหมือนกันและมีข้อความเขียนบอกว่าบทสรุปคือแล้วก็เป็นเครื่องหมายคำถาม เท่านี้ อืม

ใช่ค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลก็ต้องรอผลการชันสูตรจากสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลระยองมาประกอบสำนวนคดีก่อนนะคะ
ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยผู้ตายเสียชีวิตเพราะอะไรกันแน่จะได้สามารถสรุปสาเหตุได้อีกครั้งหนึ่ง